ใช่ครับเอามาดูข่าวแรกกันเลยนะครับเป็นเรื่องของแก๊งเถื่อน
เป็นแก๊งขนแรงงานต่างด้าวด้วยความรีบ
จะเอาแรงงานไปส่งให้กับพวกในหน้าทั้งหลายรีบไปหน่อยขับรถเร็ว
เสียหลักชนต้นไม้โอ้โหคุณผู้ชมแรงงานเกลือนถนน
ร้องควนคางบาดเจ็บเหตุการณ์นี้บาดเจ็บไปสิบเก้า
เสียชีวิตไปสี่ทีเดียวนะครับคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นบนช่องทางขาล่องใต้
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ ห้าถึงหก บนถนนสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด
หมู่สิบสามตำบลขุนกระทิงอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับก็รถกระบะโตโยต้าตอนครึ่งสีขาว
กระบะหลังเนี่ยติดลูกกรงเหล็กสูงด้วยนะฮะแล้วก็ปิดทับด้วยผ้าใบสภาพนี่พังยับเยินทีเดียว
เป็นเศษเหล็กเลยก็ว่าได้แหละนะฮะอยู่ที่ร่องกลางถนน
แล้วมีคนเจ็บเป็นแรงงานพม่าเป็นแรงงานเถื่อนทั้งหมดสิบเก้าคนจำนวนนี้โคม่าห้าคนนะ
มีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะฮะทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
นอนร้องควนคลางอยู่คนละทิศคนละทางหน่วยกู้ภัยกู้ชีพก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุมีรอยล้อรถเนี่ยเสียหลัก
วิ่งลงไปร่องกลางถนนเองเป็นทางยาวเกือบหนึ่งร้อยเมตรนะครับแล้วไปชนกับต้นขี้เหล็กขนาดใหญ่
จนถอนรากถอนโคนล้มลงไปในร่องกลางถนนเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีผู้เสียชีวิตก็เป็นแรงงานชาวพม่า
เป็นผู้ชายสี่ศพด้วยนะครับซึ่งก็ตกอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ
คนขับถูกรวบตัวได้ถูกจับได้นี่นั่งสอบปากคำซะหน่อย
เขาบอกว่าก็ตัวเขาบาดเจ็บเล็กน้อย
คนขับชื่อนายปรเมฆคงวันอายุยี่สิบเก้าให้การแบบนี้
มีนายหน้าเป็นคนพม่าเนี่ยว่าจ้างมาให้ขนแรงงานต่างด้าวเหล่านี้นะ
ไปทางช่องทางธรรมชาติชายแดนไทยพม่ามระนองให้ค่าจ้างต่อคนเนี่ย
คนละหนึ่งพันบาท โดยให้แรงงานต่างด้าวทั้งหมดเนี่ย
นั่งอยู่ในกระบะหลังติดลูกกรงเหล็กสูงแล้วเอาผ้าใบปิดทับอย่างมิดชิด
เพื่อไม่ให้ใครเห็นว่ามีคนนั่งอยู่ขับหลบเลี่ยงด่านตรวจของทหาร
แล้วก็ตำรวจเข้ามาทางอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรแล้วจะนำไปส่งที่อำเภอท่าฉางจังหวัดสุมราชธานี
แต่ระหว่างทางด้วยความที่ขับรถเร็วไปหน่อย เสียหลักถนนก็ ค่ะ
ตะแคงรถเนี่ยล้มลงไปที่เกาะกลางถนนก็ตกไปที่ร่องกลางแบบนี้ไปชนกับต้นไม้
ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุมีคนเจ็บถึงสิบเก้าคนแล้วก็เสียชีวิตสี่นะครับ
ก็เลยต้องนำตัวคนขับคนนี้ไปดำเนินคดีข้อหารักลอบขนแรงงานต่างด้าว
ผิดกฎหมายเข้ามาในราชอาณาจักรนะครับแล้วก็ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตพร้อมกับต้องสอบสวนขยายผลไปหาเครือข่าย
ขบวนการขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศไทยด้วย
โดนหลายคดีทีเดียวนะฮะสำหรับคนขับคนนี้นะครับ